คุณผู้ชมค่ะไปดูอีกหนึ่งน้ำใจคนบันเทิงนะคะ
ต่อกันที่พี่ถั่วและเชิญยิ้มนั่นเองค่ะ
ตลกชื่อดังคนนี้นะคะก็ช่วยเหลือไม่ขาดสายเช่นเดียวกัน

เจ้าตัวพร้อมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย
แจกอาหารกลางวันโครงการน้ำพระไทยพระราชทานค่ะ

พร้อมจัดอาหารชุดให้แก่ประชาชนที่มารับการบริการนะคะ

ซึ่งมีประชาชนมารับบริการเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นจำนวนนึงนะคะ
บริการพิกัส
ก็อยู่ในเรื่องราวของเคสจิตอาสา

แล้วก็พี่น้องประชาชนที่หิวเข้ามากิน

ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเรา
ต่างประเทศไม่เหมือนพวกเรานะ พวกเราเนี่ยดูที่มีตู้ปันใจ
มีอาหารทำให้กิน เอามาใครหิวมากิน
พี่ถั่วแร้นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ลงไปในพื้นที่ถึงประตูบ้านเหมือนกันนะ
ถูกต้องแล้วนะคะอย่างที่บอกแหละน้ำใจของคนในวงการบันเทิงนะ